เรื่องราวของหนุ่มหล่อวัยห้าสิบคนนี้ก็ห้าสิบสี่เหมือนกัน

คือผ่านมากี่ปีพี่ไทยก็แข็งแรงมากล่าสุดงานเยอะมากมีละครสามเรื่อง
ไหนจะคอนทรงคอนเสิร์ตอีกนะคะพี่ทัศน์เปิดใจกับเราเลยนะคะบอกว่า

โดยหลังจากนี้นะคะก็เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตรวมศิลปินแกรมมี่อาร์เอสไง

ส่วนตัวของพี่ทัศน์เนี่ยจะต้องปะทะกับพี่เจไง

ส่วนเรื่องที่ไม่สบายก่อนหน้านี้นะคะก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
พร้อมย้ำบอกว่าทุกวันนี้เฟิร์มมาก

ไม่ต้องง้อถังออกซิเจนหลังเวทีแล้วเด้อ

ใช่จะมีแล้วพี่เตรียมพร้อมแล้วเนาะ

อย่างนี้ต้องไม่รู้
สนุกแน่นอนเพราะว่ามันได้หวนลำลึก
เหมือนกับแบบยุคนั้นเนอะ

สำหรับการเต้นกับคอนเสิร์ตของพวกเรา